คุณผู้ชมค่ะไปดูสมาคมคนหวงเมียบ้างดีกว่านะคะ
นายกสมาคมนะพี่ป๋อณัฐวุฒิไปดูนี่ตำแหน่งใหม่
เลขาสมาคมดีกว่าพี่ชายชาตยดมคุณผู้ชม
เออพอล่าสุดภรรยาคนสวยพี่วิกกี้สุนิสาเนี่ยอวดหุ่นแซ่บค่ะ
พร้อมบิกินี่บอกเลยว่าเผ็ดนี่ลูกสองแล้วนะ
แสงเสริงมันสวยมันดีไปหมดคุณผู้ชมดูท่าโพสต์สวยสับสุดไปเลยจ้ะแม่จ๋า
เป็นยังไงล่ะคะแซ่บระดับตัวแม่สวยสับระดับอินเตอร์เลย

คือแกทำแบรนด์ชุดว่ายน้ำมาค่ะ
แล้วก็เลยถือโอกาสเป็นนางแบบโปรโมทไปด้วยเลยละกัน
แต่แหมเปิดมาคุณผู้ชมดูซะก่อนทะเลเดือดขนาดนี้
คุณสามีว่ายังไงบ้างพี่ชายชาตยดมเขาไม่ว่าเหรอคะ
เพราะว่ารายนี้เป็นอีกคนนึงที่ขึ้นชื่อเรื่องห่วงภรรยาอีกคนหนึ่งของวงการเลย
บันเทิงไทยรัฐค่ะน้องนัทเนี่ยเราไปเช็คอาการพี่ชายมาแล้ว
ถามให้รู้ไปเลยว่าภรรยาแซ่บเบอร์นี้พี่ไหวหรือเปล่า

บอกเลยว่าตอนนี้อาจจะต้องปรึกษาพี่ป๋อนัทธวุฒิซะหน่อย
ป๋อคุณผู้ชมจำได้ไหมคุณผู้ชมดูสังเกตรูปไหม
ภรรยานุ่งบิกินี่สวยเอาเสื้อมาใส่เอากระโปรงมาใส่
ให้มันปิดคุณผู้ชมเห็นแค่พุงน้อยนะคะ
บอกเลยคุณผู้ชมต้องไปศึกษาเพิ่มเติมสำหรับพี่ชายชาตยดมค่ะ
แล้วก็พี่วิกกี้นะคะเต็มที่สุดเลย
เพราะว่าเรื่องธุรกิจเรื่องแฟชั่นนะนะ
แต่ชุดว่ายน้ำสวยแซ่บขนาดนี้พี่ชายบอกต้องมีสกรีนบ้างเหมือนกันนะจ๊ะ

คือด้วยความที่ห่วงภรรยามากเนี่ย มันก็ต้องแบบเหมือนแบบ
ปรับโหมดความเข้าใจในตัวเขากับสิ่งที่เขาทำธุรกิจนิดนึงว่าแบบ

เขาก็คงจะต้องมีส่วนร่วมหรือว่ามีการโชว์อะไรต่างๆ
ด้วยตัวเองบ้างเหมือนกันนะก็คือต้องต้องทำใจ
คือจะห่วงให้ตายยังไงเขาก็แบบเป็นสิ่งที่เขารักกัน
พี่ชายคือต้องขอดูรูปก่อนที่จะแบบทำ พี อาร์
ก็เป็นเป็นคนถ่ายเองด้วย บางรูป
เป็นคนถ่ายเองด้วย บางรูป
เดี๋ยวจะต้องไปปรึกษาพี่พี่ป๋อนิดนึงนะครับ

อยากจะขอยืมเนี่ยเดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดไว้บ้างสักหน่อยนะ
เพื่อไม่ได้ว่าเอาไม่ได้แล้วอันนี้ต้องนิดนึงแล้วนะ อุ้ย
นี่ต้องศึกษาแอปซะแล้วว่าเออว่าใช้แอปไหน
เอาจริงก็ต้องแบบมีห่วงบ้าง ต้องมีบ้างแหละ
ฟิตมากเลยฉันจะบอกว่าคู่นี้ฉันชอบมากเลยนะ
งานดีทั้งภรรยางานดีทั้งสามีเออ น่ารักทีเดียวนะคะ เออ
ใช่แล้วค่ะดูหุ่นภรรยาเขาแซ่บเวอร์คุณผู้ชมค่ะ